ใช่ นี่กลับมาจะปีละ ถ้าถ้านับสิงหาก็ก็จะปีหนึ่งแล้วครับ
คือตอนนี้มันมีงานที่นี่ค้างๆเยอะหรือไงพี่บี้มันเลยยังบินกลับไปที่นู่นไม่ได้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

โปรเจกต์โปรเจกต์โปร เจกต์ โปรเจกต์ไลฟ์ขายของที่
แล้วก็เดี๋ยวปลายปี เอ่อก่อนปลายปีเนี้ย

ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะเอ่อส่งของ

เป็น TikToker เป็นไลฟ์ขายของเป็นพ่อค้าเต็มตัว
เป็นเรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ได้แบบไม่ได้เรียกว่า TikToker
แบรนด์สินค้าโดยตรงได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรา ก็อยากหาอะไรที่มัน อ๋อ
คาดีๆมาให้กับแฟนๆของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ ยิ่งยิ่งยิ่งรู้สึกว่าเราดิวอะไรมา เอ่อได้แถมเยอะด้วยราคาดีด้วย
นี้ให้กับเขาเรารู้สึกว่าก็น่าสนุกดี แล้วก็ไลฟ์ขายของก็สนุกดี ชอบ ใน ใน part ของการไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเขินๆไหมแรกๆแบบว่า แร

เพราะว่าบี้กิ๊บก็เป็นคนที่ไม่ค่อยไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเท่าที่คุยกับ partner ที่ทางประเทศจีนแล้วก็ partner ไทย
แล้วก็เราก็เราก็ไลฟ์มานี่ก็ห้าเดือนได้ละ นะฮะ อืม
ค่อนข้างที่จะคุ้นมือละ ใช่ อ่า
ใช่ก็ก็เป็นอะไรที่บี้ว่ามันน่าติดตามในอนาคตด้วย

ฮะ นักข่าวนักข่าวไปได้ไหมนักข่าวได้ไหม โหถ้า

อันนี้คืออันนี้คือเป็นบริษัทเราเองเลยใช่ไหม

ต้องครับแล้วก็เราก็มีสตูดิโอของเราด้วยครับ
Life แสดงว่าถ้าเกิดพี่ไปทำงานที่จีนกินก็

แล้วก็บี้ก็มีบี้ว่าทีมผมแข็งแรงฮะ
แล้วก็หวังว่าจะมี partner เยอะขึ้นนะครับ
เพราะว่าเป้าหมายของเราก็ชัดเจนเหมือนกัน

ในอีก สองสาม ปีข้างหน้าทุกคนคงได้เห็นผลครับ

เพราะว่านี้ก็เป็นธุรกิจที่ทุกคนช่วงนี้ก็จับตาจับจับเอ่อทำกันเยอะนะฮะ
ก็ ช่วยเหลือกันถือว่าช่วยเหลือกันแหละช่วยช่วยกันสร้างกระตุ้นเศรษฐกิจ
บางช่วงแจกโปรนัทพิเศษด้วยให้เล่ง
มีบ้างไม่มาบ้างนะ บางช่วงเขาก็แม่นอยู่นะ คะ ใช่

ไม่จุดธูปเลยจุดธูปกลางไลฟ์เลย อ๋อ คือเป็นสายนี้ด้วย อ๋อเหรอ ใช่สายมูด้วย
ถึงคิดว่าแบบจะจุดธูปบอก เพราะจุดครั้งแรกมันแม่น
มีไอเดียว่าเอ้ยลองจุดธูปในไลฟ์เลยเออแบบคนติดตามเยอะด้วยอะไร
คนก็รอไงระหว่างรอรอเขาก็อาจจะแบบคุยกับเราอยู่กับเรา

พอพองวดหลังๆที่มันไม่ค่อยเข้าแล้วนี่ เขา สอง เอ่อจริง
หลังๆเนี่ยคนบอกว่าไปแปลงเลขก็ถูกกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย

อะบี้อยากให้มันตรงๆ ไม่ค่อยอยากให้ไปแปลงเยอะนี่ถ้าทำได้
ด้วยนะฮะ ไม่จุดแล้วครับ ทุกวันนี้จุดอยู่ไหมคะ
จุดแล้วจุดล่าสุดไปก็ก็แม่นอยู่แต่ว่าไม่อยากจุดแล้วอะ

ใช่ค่ะ จับไข่ไหม เออล้วงไหไหม ล้วงล้วง

มันจะมีโหลไข่ โหลไข่

จับบ่อยไหม ไปเรื่องอื่นแล้วกูว่า

ที่มาไทยแล้วเราพาไปเที่ยว ครับ

เขามาจาก Fashion Week เมืองนอกเขาก็ถามว่าอยู่เพราะ

เพื่อนสี่วันเลย ไปไปไหนยังไงบ้าง ใช่เที่ยวกันเที่ยวด้วยกัน

แล้วก็รายการล่าสุดที่ออกด้วยกัน

ชินอะไรแต่ว่ามามาไทยอะไรเงี้ย เอ่อเขาไม่
ค่อยเขาเขาชอบกินส้มตำ อ๋อ
ทุกมื้อเขาจะบอกว่าเขาได้หมดอะ
ขอแค่ส้มตำแล้วเป็นคนกินเผ็ดมาก

ก็คือเราก็สบายเลยทีนี้ก็พาไปหาร้านอร่อย

มึงก็นั่งกินคนเดียวเลยเผ็ดอะไร ดูครับ สองจานสั่งมาสอง

แบบนิดนึงอะแบบโหกว่ากว่าจะได้เจอกัน

แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดพูดคุยกัน

หลานล่ะเขาได้เจอไหมเป่าเป้กับ
เป็นไงเขาเขาก็ไม่ได้เจอหลานเหมือนกันใช่ไหมก่อนหน้านี้
แต่ว่าล่าสุดที่พี่กลับไต้หวันก็เจออยู่ เบี้ยวเจอ เวนเนสอยู่อะไรเงี้ยก็ ก็จริงเพิ่งเจอไม่นานครับ อ๋อพาไปด้วย อ๋อ มีมีของขวัญมาอะไรรับขวัญหลานไหมหรือเขาให้เคย
ให้ไปแล้ว เขาจะส่งของขวัญมาให้ตลอดอยู่แล้ว ตอนที่เขาอยู่เมืองนอก อืม

เพราะเขาพูดได้หลายภาษาอะไรอย่างเงี้ยเวลามี

แบบเวลาขึ้นลิฟท์ที่โรงแรมเขาบอกว่า

ใหม่ๆที่แบบฮิตๆทุกวันนี้ไหมคะ ไม่ได้